อันนี้เป็นข่าวที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลอีกแล้ว
ที่ชนบุรีเนี่ยชาวโซเชียลมาวิจารณ์กันยับเลย
เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่วัยรุ่นนอนอยู่บนหลังคารถ
แล้วก็เหมือนกับขับวนอย่างนี้

ใช่แล้วก็เนี่ยขับวนรอบวงเวียนบางแสน

แล้วโอ้โหชื่นชอบใจตบมือดีใจสนุกสนานกัน

เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลย

นอนกิ้งเกลือกอยู่บนหลังคารถแบบนี้

ต้องมาเหนื่อยกับการเล่นพิเรนพิเรน
อันนี้เป็นช่วงเวลาตีสี่นะคะ

บาดเจ็บมาพวกผมก็ต้องทำตามหน้าที่

ฝากไว้ให้คิดวงเวียนบางแสนนะคะ

คลิปวีดีโอที่ขับวนรอบวงเวียน
อย่างสนุกสนานของกลุ่มวัยรุ่นน่ะนะคะ
คนที่นอนอยู่บนหลังคารถเนี่ยส่งเสียงดังด้วยนะ
แล้วมีรถจักรยานยนต์ขี่ประกบตามกัน

คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงความไม่เหมาะสม

ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

มูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรี
ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดอยู่อะค่ะ
จากการไปสอบถามนางสาวสสิพรมาใบอายุยี่สิบสองปี
และนายพานุสรจักษานอายุยี่สิบหกปี

เล่าว่าเขานั่งรอช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ

แล้วจากนั้นได้มีกลุ่มวัยรุ่นในคลิปเนี่ย

ทีแรกมีคนนอนเกาะฝากระโปรงหน้ารถก่อน

ครั้งแรกเกาะฝากระโปรงหน้ารถก่อน
แล้วเปลี่ยนมาอยู่บนหลังคารถทำท่าว่ายน้ำอะ
อย่างที่ที่ฉันบอกเลยคือไม่เกาะอะไรเลยนะทำท่าว่ายน้ำ
แถมยังดูสนุกสนานมองเป็นเรื่องสนุก

ถ้าพลาดมาถึงชีวิตเลยนะคะ
เลยอยากฝากไปถึงกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวจะเล่นอะไร

คืออย่าเล่นอะไรแบบนี้แผลงนะคะ
พลาดได้ทุกเมื่ออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
มันก็ไม่ใช่ที่จะมานอนกันบนหลังคารถแบบนี้ด้วยนะคะ